ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้เป็นข่าวดีๆนะมีผู้ชายคนนึงค่ะก็ขับรถผ่าน
ด่านเก็บค่าผ่านทางของทางด่วนค่ะทีนี้พอเลยไปแล้วเขาเหมือนกับนับเงินทอน
แล้วมันมีอะไรผิดปกติ เขาก็ถอยรถกลับมาค่ะ อะไรอะคะ ค่ะ
ถอยรถกลับมาเพื่ออะไร พี่ปอนเล่านี่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ตอน นี้ระทึก มากเลย ค่ะอะไรคะ ค่ะ เขาถอยรถกลับมาที่ด่านนะคะ เอาไปดูหน่อยว่าเขากลับมาทำไมอะค่ะ
ทอนเกิน ได้ครับ
นี่ไงโกงไหมโกงไหมให้เกินมาตั้งพันหนึ่งโกงโกง
คือให้ไปพันเดียวแทนที่จะทอนมาประมาณเก้าร้อยอะไรแบบนี้
คือทอนมาพันเก้าแถมมาให้อีกพัน
เกินพันนึงเหรอ ใช่เนี่ยแล้วเขาเลยถึงขนาดต้องจอดรถแล้วเดินย้อนกลับมาเอง
นะเพื่อเอาเงินมาคืนให้กับเจ้าหน้าที่ นะคะคุณภูสิทธิ์ดาวเรืองหรือคุณเอิร์ธเนี่ย ค่ะ
เขาเล่าว่าเขาขับรถขึ้นทางด่วนมุ่งหน้ารังสิตพอกำลังเข้าด่านก็ชำระเงินปกติ
ค่าทางด่วนแปดสิบบาทจ่ายไปหนึ่งพันบาทพอรับเงินทอนขับมาได้สักห้าเม
เขาก็เลยค่อยถอยกลับไปแล้วจอดค่ะเนี่ยเดินกลับมาถึงตัวเจ้าหน้าที่เลยนะ
บอกว่าเนี่ยให้มาเกินแล้วพนักงานยกมือไหว้เลยค่ะ
พอคลิปนี้ถูกแพร่ลงในโซเชียลหลายคนก็ชื่นชมความซื่อสัตย์สุจริตเขานะ
ดูสิ หนึ่งพัน บาทฟรีนะแต่เขาเอามาคืนด้วยความสุจริต
แล้วคือคิดดูว่าถ้าเกิดเขาเลยไปเลยเนี่ย
เจ้าหน้าที่จะเดือดร้อนนะคะเพราะเขาต้องชดใช้นะที่หา
ใช่ค่ะชื่นชม ค่ะ